การนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมอชิด
เขาบอกว่าเป็นแก๊งมาเฟียหรือว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพล

เพราะว่ามีแท็กซี่คันหนึ่งนะฮะไปจอดรับผู้โดยสาร
แต่ปรากฏว่าถูกแก๊งนี้กลุ่มนี้นะฮะ
ไม่พอใจตามมาทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

กูไม่มีปัญหากับพวกมึงหรอกกูไม่จำเป็น

พี่พี่พี่ฟุตบาท

ไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ทุบกระจกบอกให้ลงมาลงมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะถูกลากลงมาจากรถด้วยนะครับ

ผู้โดยสารก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะครับ
ผู้โดยสารบอกว่าลุงเปิดประตูให้ผมหน่อย

นี่คนขับแท็กซี่ที่ถูกหาเรื่อง

ก็คือนายนบรงยงสูงเนิน

หรือว่าหมอชิดสองกรุงเทพเมื่อวานนี้

แล้วก็ถูกกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกมาเฟีย

เป็นผู้ชายสองคนที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ

เรียกให้คุณลุงโชเฟอร์จอดรถ

พร้อมกับจะลากลุงลงจากรถให้ได้เลย

การยื่นมือเข้ามาชกหน้าหลายครั้ง
ลุงบอกโอ้โหพวกนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
แล้วพวกนี้เป็นใครกันแน่นะครับ

ตัวแทนจากชมรมสาราแท็กซี่มิเตอร์

เข้าไปแจ้งความกับตำรวจสนบางซื่อ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแก๊งมาเฟียหรือเปล่านะฮะ

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ผมก็ได้รับผู้โดยสารแล้วก็เดินวิ่งออกไป
เขาก็ไปยืนดักอยู่ข้างหน้าถนนข้างนอกหนึ่งคน
แล้วก็ผมก็จะเปิดประตูจะถามว่า

เขาก็ต่อยผมมาพอดีผมหลบ

และอีกคนนึงขับแท็กซี่ตามมาบีบแต่ลั่น
แล้วก็มาจอดขวางหน้าผมจะไม่ให้ผมไป
และไอ้คนนั้นก็ทำร้ายทำร้ายรถผมด้วย

กลุ่มที่มาทำร้ายร่างกายลุงเนี่ย

ทางตำรวจคือส่งสายตรวจไปยังจุดเกิดเหตุนะครับในหมอชิดสอง
เพื่อติดตามหาชายทั้งสองคนในคลิป

แต่ทราบแล้วว่าเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าประจำ
ที่เขามาจอดรอรับผู้โดยสารในหมอชิดสองนะครับ
เดี๋ยวจะมีการนำตัวมาสอบปากคำกันก่อน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องตามมาหาเรื่องกันแบบนี้
แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ

ให้ยกเลิกการเรียกเก็บค่าจอดรถแท็กซี่
เพื่อไม่ให้เกิดแท็กซี่กลุ่มมาเฟียในหมอชิดที่ครองพื้นที่กันอยู่
และไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยกับแท็กซี่คันอื่นด้วยนะครับ

ภายในลานจอดรถของสถานีขนส่งหมอชิดสองด้วยนะ
ที่มีการปิดไม้กั้น
ไม่ยอมให้โชเฟอร์แท็กซี่ข้างนอกเนี่ยนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ย

เขาบอกแบบนี้ห้ามเข้าด้านในนี้
ห้ามเข้ามารอรับผู้โดยสารเหมือนเช่นเดิม
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์
การเอาแผงเหล็กเอาอะไรมากั้นไว้แบบนี้นะครับ
ซึ่งโชเฟอร์แท็กซี่หลายคนก็งง
งง ค่ะ งง
สรุปเก็บเงินหรือไม่นะฮะ
แล้วก็ตอนนี้แท็กซี่ต่างจอดรถรอตรงนี้

ค่ะ

น้องมาถ่ายนะน้องรู้หรือเปล่าว่าดูใน เพจอะไรน้องรู้หรือเปล่า น้องที่ช่วยคนผิดทำผิดกฎหมายนะจะบอกให้
แล้วเมื่อแล้วเมื่อเช้า

ไม่ให้เราเข้า

นะครับ

เอาไหมเนี่ย เอา

ไม่เข้าอะ ว่าจะมา
รับคนทำไมเขาไม่เข้าพี่ พวกผมไม่ได้มาก่อกวนอะไรแต่มาตามคำสั่งขนส่งบอกว่าไม่เก็บตังค์ ขนส่งเขาบอกแล้วใช่ไหมเมื่อเช้าเขาบอกแล้วใช่ไหม ใช่ ผมเลยจะมา test ดูว่าไม่เก็บตังค์จริงไหม
เตรียมเงินไว้ก็เลยจะไม่ได้
โอ้โหนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์ความวุ่นวายนะฮะ
ตกลงแล้วจะสามารถเข้าไปจอ
รอรับผู้โดยสารได้หรือไม่ และการจะเข้าไปจอดแบบนี้ตกลงแล้วว่าต้องจ่ายเงินเป็นค่าจอดหรือเปล่า นั่นสิพี่บุ๊ค ค่ะ
แล้วใครเป็นคนเก็บ เก็บไปไว้ที่ไหน กระเป๋าใคร เอออันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อา นี่ไงสำคัญเลยค่ะ
เล่าให้ฟังว่าจริงคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบมกราคม
ก่อนเหตุการณ์ที่คุณลุงนรงคนขับแท็กซี่
จะถูกกลุ่มมาเฟียหรือกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ย
เขาไปรุมล้อมหน้าล้อมหลังรถนะฮะแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คนขับแท็กซี่มารวมตัวกันเรียกร้อง
ขอให้มีการยกเลิกการเก็บค่าจอดรถแท็กซี่ตรงลานนี้

แท็กซี่ที่จะเข้ามาในหมอชิดสองเนี่ย
เข้ามาจอดรอได้เลยไม่ต้องเสียตังค์
อันนี้กลุ่มแท็กซี่เขาเรียกร้องนะ
ไม่งั้นถ้ามาจอดรอแหมเสียตุงเสียตังค์

ซึ่งอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน
ว่าอาจจะไม่ให้มีการเก็บเงินค่าจอดรถแท็กซี่นะครับ
แต่ทีนี้ที่ผ่านมาปฏิบัติไม่ได้

ยังมีการเรียกเก็บค่าจอดแท็กซี่ในหมอชิดสองอยู่
ทางเพจแอดมินบอกว่าพอโชเฟอร์แท็กซี่หลายรายรวมตัวกันร้องเรียน

ก็มีการเรียกตัวแทนไปคุยแต่คุยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลสักที
ยังมีการปิดไม้กั้นนะฮะไม่ยอมให้คนขับแท็กซี่เข้ามาจอด

หมายถึงว่าถ้าไม่จ่ายก็ไม่ต้องเข้ามาจอดอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาด้วยการติดป้ายช่องฟรี
แต่ความเป็นจริงแล้วการปฏิบัติมันไม่เป็นไปตามนั้น
แท็กซี่เข้าไปจอดไม่ได้อยู่ดี เอาป้ายเข้าจอดฟรีเนี่ยมามาติด
แต่ปฏิบัติจริงไม่ได้ ครับ แปลกนะคะ
และหลังจากนั้นก็พบว่าคนขับแท็กซี่ก็ถูกกลุ่มผู้มีอิทธิพลมาดักทำร้าย
ก็เลยอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับกลุ่มคนขับแท็กซี่ด้วยนะครับ
อยากให้กรมการขนส่งทางบกหรือว่าคนที่ดูแลหมอชิดสอง
แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ

เราเราเราก็มองว่าไม่อยากให้เก็บที่เราไปเรียกร้อง
เรามองว่าเราไปบริการผู้โดยสาร

มันควรจะมันมันไม่ควรจะมาเก็บอะไรจากพวกเราไงมันสตาร์ทยี่
มันสตาร์ทสามสิบห้ามาเก็บพวกเราไปสิบบาทก็เหลือยี่สิบห้า
เขาจะคัดคัดงานดีๆ งานยาวๆให้พวกรายเดือน
ไอ้พวกที่เสียเสียสิบบาทเนี่ย
เออมันโดนมันโดนกลั่นแกล้งกันแบบนี้
แต่จริงแล้วมีพวกผู้มีอิทธิพลเนี่ย
จ้องเอารัดเอาเปรียบจ้องหากินกับแท็กซี่ไอ้คำพูดสวยรู้ว่า
น่าสงสารแท็กซี่ไม่มีจริงน้อง
มีแต่พวกจ้องเอาเปรียบแท็กซี่น้อง

กรมการขนส่งทางบกมีคำสั่งนะมีคำสั่งให้การเรียกเก็บไอ้ค่าจอดแท็กซี่ตรงนี้ ยกเลิกไปแล้ว ยังไงอะคะ ค่ะ
คือเขาบอกมีคำสั่งยกเลิกเลยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคม
แต่ทีนี้เขาบอกว่าทางบริษัทขนส่งยังไม่มีการดำเนินการใด
ตามคำสั่งของกรมการขนส่งทางบกเลยทั้งทั้งที่มีประกาศออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ
ยังเกิดปัญหาอะไรแบบนี้อยู่เลย
พอไม่มีการให้จ่ายตังค์แต่ก็ไม่ยอมให้มาจอดรอผู้โดยสาร
กลายเป็นทะเลาวิวาสกัน เออมันเลยกลายเป็นเหตุการณ์นะครับ
ก็เลยอยากให้ทั้งกรมการขนส่งทางบกรวมถึงบริษัทขนส่งเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้หน่อย
ใครที่เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังได้แล้วนะคะ

สรุปคลิปนี้มาเฟียกลัวมาฟรี

โอ้โหไม่ไหวจริงนะคะ